จากธนาคารกรุงเทพ
น้องใบตองฮะช่วงนี้อากาศหนาว ใช่ค่ะ
เราต้องอบอุ่นร่างกายเอาไว้

จริงอากาศหนาวแบบนี้อยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมมาเต้นคลายหนาวกันหน่อย
เพราะว่าหลายจังหวัดเนี่ยเขาก็มีการจัดงานเต้นกันนะคะอย่างกำแพงเพชรอย่างนี้
เขาก็รวมตัวกันพวกแม่บ้านทั้งสิบสองหมู่บ้านมาเต้นบาสโลฟ

ส่วนในจังหวัดจันทบุรีค่ะสถานศึกษาต่างเขาก็เอาเด็กน้อยมาออกกำลังกายกลางแจ้งเพื่อคลายหนาวกัน

อ

คุณครูโรงเรียนเทศบาลเมืองจันทบุรี
นำเด็กเล็กไปออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายกลางสนาม
เพื่อสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายของเด็กในยามเช้าแบบนี้
หลังช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลง
ค่อนข้างหนาวเย็นและก็มีลมแรง
ซึ่งความใส่ซื่อบริสุทธิ์บวกกับความตั้งใจ
ไม่ว่าจะเป็นเด็กทำอะไรก็ดูน่ารักไปหมดเลยแหละค่ะคุณผู้ชม
โดยเฉพาะเด็กน้อยเสื้อเหลืองคนนี้เลย
ดูสิคะออกกำลังกายซะห่วงยางพริ้วแบบนี้
หัวหน้าสำนักงานอุตุนิยมวิทยาจังหวัดจันทบุรีบอกว่า
ช่วงนี้เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาว
ส่งผลให้อุณหภูมิในพื้นที่ลดลง
และมีมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน
แผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน
ทำให้จังหวัดจันทบุรีได้รับผลกระทบ
มีลมพัดแรงและอากาศเย็นลง
การเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลแบบนี้
ส่งผลต่อสุขภาพของเด็กและผู้สูงอายุ
จึงต้องเพิ่มการดูแลเป็นพิเศษ

ก็มีการแข่งขันกีฬาวังบัวครับ
ครั้งที่ สามสิบ ที่สนามโรงเรียนบ้านวังบัว

ซึ่งนอกจากจะมีขบวนพาเรทของนักกีฬาแล้ว
ก็ยังมีไฮไลท์เป็นการแสดงของแม่บ้าน สิบสอง กลุ่ม
นั่นก็คือการเต้นบาสสโลป
ที่ได้ออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายคลายหนาวแล้ว
ก็ยังสร้างความสนุกสนานเพลิดเพลิน
ให้ทั้งคนเต้นและคุณผู้ชมด้วย
หลังกลุ่มแม่บ้านนับร้อยชีวิตเต้นบาสลบเสร็จ
ก็ได้รับรางวัลสมนาคุณขนาดใหญ่
ชนิดที่ต้องใช้คนแบกหามส่งมอบกันกลางสนามกันเลยทีเดียว
ส่วนจะเป็นอะไรไปชมพร้อมกันค่ะ
เป็นไงกันล่ะคะของรางวัล
หวังว่าจะถูกใจคุณแม่บ้านกันนะคะคุณผู้ชม

เต้นคุณไม่บาสโลปแล้วทำดิฉันสลบเลย

คือคุณต้องไปเต้นแบบแม่บ้านเขา

จะได้มีแรงเต้นกันแบบเยอะแยะ

เพราะว่าหลายคนก็ส่งมาถามว่า
อากาศเปลี่ยนแล้วเสียงดิฉันก็เปลี่ยนตามอากาศเลย

คุณผู้ชมก็เลยไลน์มาถามว่า

ด้วยความปรารถนาดีจากคุณผู้ชมและคุณชนะ

ผ่านพ้นเรื่องราวของการดูแลสุขภาพไป
มาดูอีกหนึ่งเรื่องราวกันหน่อย

งานกระถิ่นที่จะพาไปไม่ธรรมดานะครับเป็นงานกระถิ่นแม่ไม้

ตอนแรกว่าจะไป

เอาไปดูกันหน่อยว่าบรรยากาศเป็นไงอยู่ที่จังหวัดสงขลาครับ
กระถิ่นแม่ไม้นี่ไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะครับ
อยู่ภายในวัดเลียบเขตเทศบาลนครสงขาก็เนืองแน่นไปด้วยชาวบ้านที่มาร่วมทำบุญทอดกระถิ่นแม่ม่ายครับ
เป็นการทอดกระถิ่นที่แปลกจริงชื่อก็แปลกแล้วล่ะน้องใบตอง
ว่าไหมล่ะก็แตกต่างจากที่อื่นนะครับ
แล้วก็วัดเลี่ยมเนี่ยก็จัดงานบุญแบบนี้เป็นครั้งแรกด้วยนะ
ชาวบ้านส่วนใหญ่ที่มาร่วมงานบอกเลยว่าเป็นสาวแก่แม่ม่ายครับ
นำทีมมาโดยคนนี้นางจิตเรืองดิตอายุห้าสิบห้าปีเป็นเจ้าภาพเลยนะ
แล้วก็เป็นแม่ม่ายตัวจริงเสียงจริงซะด้วย
ซึ่งทางด้านพระอนุวาธิพิกุเจ้าอาวาสวัดเรียบนะครับก็
ว่าสาเหตุที่ต้องเรียกชื่องานบุญครั้งนี้ว่ากระถิ่นแม่ม่ายเนี่ย
ก็เพราะผู้ที่เป็นประธานทอดกระถิ่นในครั้งนี้ก็เป็นแม่ไม้ตัวจริง
ประกอบกับวัดเรียบแห่งนี้นะครับ
เคยเป็นม่ายกระถิ่นจากคนที่เคยเขานัดเอาไว้

แต่กลับไม่มาทอดกระถิ่น
เขาก็เลยถือว่าเป็นม่ายกระถิ่นไป
ก็เลยเรียกรวมกันในครั้งนี้ว่าเป็นกระถิ่นแม่ม่าย
เพื่อช่วยให้จำได้ง่ายแล้วก็แปลกดีครับคุณผู้ชมครับ

นางจิตในฐานะเจ้าภาพและประธานทอดกระถิ่นแม่ม่ายก็ยอมรับว่า
ที่ผ่านมามีคนมาจองกระถิ่นที่วัดเรียบ
แต่กลับไม่มาตามที่นัดเอาไว้แหมนัดไว้แล้วก็ไม่มา
มันน่าเจ็บใจแท้จึงให้วัดเนี่ยนะครับกลายเป็นม่ายกระถิ่นไป
ทางวัดเขาเลยแก้เคล็ดแล้วครับ
โดยการจัดทอดกระถิ่นแม่ม่ายขึ้นมาแทน
ซึ่งผู้ที่มาร่วมงานบุญในครั้งนี้ก็มีทั้งสาวแก่แม่ม่าย
อย่างที่บอกแล้วก็คนที่ไม่ต้องเป็นม่ายก็มาได้นะ

แล้วก็ยอดเงินบริจาคนะครับในครั้งนี้
ในการทอดกระถิ่นแม่ม่ายครั้งนี้มีจำนวนทั้งสิ้น แปดแสนแปดหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้า บาท
เกือบเก้าแสนก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานบุญนะครับ

แบบนี้ก็เลยนำมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมในตลอดข่าวสุดสัปดาห์แบบนี้

เพราะว่าใครก็สามารถร่วมทำบุญกระถิ่นครั้งนี้ได้
แต่ว่าตั้งชื่อเอาไว้จะได้เป็นการแก้เคล็ดจากคนที่บอกว่าจะมาทอดกระถิ่นแล้วก็ไม่มาตามนัดไง

แต่ก็ไม่เป็นไรสุดท้ายวัดก็ได้กระถิ่นกองนี้ไปแทนนะ

ยังไงก็ร่วมอนุโมทนาบุญกันด้วยนะคะ
คุณผู้ชมค่ะในวันหยุดแบบนี้เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวกันหน่อยดีกว่า

ปกติไปตลาดน้ำเนี่ยเราก็เที่ยวได้แค่ตลาดเดียว
นี่ก็เต็มที่แล้วนะวันหนึ่งเดินกันเหนื่อยเลยนะคะ
แต่ว่าตลาดน้ำที่จะพาไปที่นี่บอกเลยว่าวันเดียวเที่ยวได้ถึงสามตลาดเลยทีเดียว
รับรองว่าคุ้มค่ามากและของกินเด็ดทั้งนั้นเลย
ตามคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มไปกันเลยที่จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ
สัญจรทั่วอาทิตย์เกาะติดทั่วไทยวันนี้นะครับ
ผมพาคุณผู้ชมและก็พิธีกรมาท่องเที่ยวตลาดน้ำอัมพวา
ภายในวันเดียวเราเที่ยวได้ถึง สาม ตลาด
โดยตลาดเช้านั้นเรามากันที่ตลาดน้ำท่าคาครับ
ซึ่งที่นี่นะครับมีของหวานซึ่งแปลกมากครับ
เป็นสังขยานมสดมะพร้าวล่อนจ้อนนะครับ

แต่ว่าตอนนี้ผมขอท่องเที่ยวบรรยากาศ
ภายในตลาดน้ำท่าคากันก่อนครับ
ตลาดน้ำท่าคาคืออีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยว
ในอำเภออำภาวาจังหวัดสมุทรสงคราม
ที่ยังคงรักษาอัตลักษณ์ชาวสวน
อาชีพดั้งเดิมของผู้คนในท้องถิ่น

ไม่ว่าจะเป็นวิถีชีวิตริมคลองท่าคา
ที่ชาวสวนยังใช้เรือเป็นภาษณะ

ส่วนใหญ่จะใช้เรือในการขนส่งสินค้า

พืชผักสวนครัวและผลไม้

ส่วนราคานั้นก็ย่อมเยาว์ซะเหลือเกิน
หากชาวสวนคนไหนมีฝีมือในการทำอาหาร

และอีกมากมายหลายเมนู

หนึ่งในนั้นคือของหวานชื่อแปลกหู
ทำให้ผมต้องตามไปดูว่ามันเป็นยังไง
นั่นก็คือสังขยานมสดมะพร้าวล่อนจ้อน

จนผมต้องขอตามไปดูขั้นตอนการผลิต

เจ้าของร้านและผู้คิดค้นไอเดียของหวานเมนูนี้
โดยส่วนประกอบก็จะมีมะพร้าวน้ำหอมอ่อน
นมสดไข่ไก่น้ำตาลมะพร้าวแท้

ส่วนเนื้อมะพร้าวที่เราเรียกว่าล่อนจ้อนนั้น

หรือที่ชาวสวนเรียกว่ามะพร้าวอ่อนใกล้ทึนทึก
จากนั้นต้องปลอกเปลือกแล้วแกะเนื้อมะพร้าวออก
ด้วยการใช้มีดคมคว้านเนื้อออกจากกะลา
แล้วนำมะพร้าวที่ได้ไปล้างน้ำให้สะอาด

จนทำให้มะพร้าวล่อนจ้อนนั้นมีสีขาว

ส่วนการทำสังขยานั้นก็นำไข่ไก่นมสดน้ำตาลมะพร้าว

จากนั้นก็เทสังขยาหยอดลงไปในมะพร้าวที่นึ่ง

ก็จะได้สังขยานมสดมะพร้าวล่อนจ้อน
รสชาติอร่อยพร้อมนำไปขายแล้วล่ะครับ

อกจากนี้ยังมีวุ้นมะพร้าวล่อนจ้อน
และน้ำมะพร้าววุ้นใบเตยล่องหนอีกด้วย
มันเป็นของแปลกแล้วก็มีตัวสังขยานมสดด้วย
ก็คือเอามะพร้าวตัวที่ไซส์เล็กอะค่ะ
มาแปรรูปเป็น คว้านออกมาเป็นลูก
แล้วก็หยอดเป็นเนื้อพวกสังขยา
แล้วก็จะเป็นสังขยานมสดแทนแทนตัวกะทิค่ะ
มันก็เลยมีความแปลกว่าปกติสังขยา

ก็เลยลองเปลี่ยนดูว่าเป็นสังขยานมสด
แล้วเราก็ทำให้มันค่อนข้างไม่หวานมาก
จะได้ไม่ไม่แบบไม่เลี่ยนเพราะว่าลูกนึง

เพราะไซส์มันกำลังดีแล้วก็เป็นวุ้นบาง

เวลานี้ก็ช่วงใกล้เที่ยงพอดีครับ
ผมจึงพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันต่อ
ที่ตลาดน้ำบางน้อยอายุกว่าหนึ่งร้อยปี
อยู่ใกล้กับตลาดน้ำอำภาวาเพียงแค่ สี่ กิโลเมตร

อยู่ที่หน้าวัดเกาะแก้วอำเภอบางคนที
เมื่อก่อนตลาดน้ำบางน้อยเป็นที่ค้าขายผลไม้
พืชผลทางการเกษตรจากชาวสวนที่อยู่รอบตลาด

ความเจริญเริ่มเข้ามาถึงทำให้ตลาดน้ำบางน้อย
เปลี่ยนจากตลาดกลายเป็นชุมชนเก่าแก่ริมน้ำ
ที่ยังคงอนุรักษ์ความเป็นอยู่
และวิถีชีวิตริมน้ำอย่างเรียบง่ายให้คงอยู่เหมือนเดิม

ก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บข้าวหมูแดงขนมจีน
หากใครมาที่นี่แล้วก็ต้องลองโรตีแต้จิ๋ว
ขนมหวานทานเล่นชื่อดังของตลาด
แขกไปใครมาต้องซื้อทาน
โนกับป้าเล็กสองสีพี่น้อง
กำลังนั่งทำโรตีอย่างใจเย็น
บอกว่าโรตีแต้จิ๋วหรือหลวกก๊วย
เป็นขนมที่มีอยู่แห่งเดียวที่ตลาดน้ำบางน้อยเท่านั้น

เพราะลูกค้าบางคนก็ชมว่าแป้งอร่อยมาก
ลูกค้าบางคนก็บอกโอ้โหถั่วอร่อย

ก็เลยรวมๆแล้วเนี่ยอร่อยทุกอย่างเลย

แล้วก็ถั่วต้องใหม่และหอม
เราทำใหม่ทุกอาทิตย์ของเราเสีย
แล้วคัดเนี่ยดูของดูสิถั่วไม่มีมีดำเลยไหม
ดำทิ้งหมดให้ปลากินปลาชอบ
พอช่วงบ่ายแก่เราก็ไปเที่ยวกันต่อที่ตลาดน้ำอำภาวา
ที่ตั้งอยู่ริมคลองใกล้วัดอำภาวันเจติยาราม
ที่นี่เป็นตลาดน้ำยามเย็นแห่งแรก
แต่ตลาดน้ำแห่งนี้จะดูคึกคักเป็นพิเศษ
เพราะมีมากมายหลายร้อยร้านค้า

เรียกได้ว่านำทุกอย่างของจังหวัดสมุทรสงคราม

วันเที่ยวสามตลาดน้ำยอดฮิตจังหวัดสมุทรสงคราม
ถือเป็นทริปที่คุ้มค่าและใช้เวลาไม่นาน
แต่ละที่จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่าง
แต่ที่เหมือนกันคือวิถีชีวิตริมคลองของผู้คน
ที่ยังคงมีให้เห็นเหมือนเช่นในอดีต

สินค้าทางการเกษตรที่มีความสดใหม่จากสวนของชาวบ้าน
และอาหารแต่ละตลาดก็จะมีให้เลือกชิมมากมายไม่จำเจ

หากใครมองหาที่เที่ยวชิคเก๋ไก๋สไตล์ไทยแลนด์
แนะนำตลาดน้ำสามแห่งนี้เป็นหนึ่งในตัวเลือก

สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน

สมศักดิ์ศรีชุ่มเนี่ยเป็นผู้สื่อข่าวที่เชี่ยวชาญ

เรื่องของการไปยังสถานที่ท่องเที่ยว
ที่มันอยู่ติดกับแหล่งน้ำ

ที่ผ่านมาแกไปมาหลายที่ไปทะเลไง

หลายคนก็ส่งข้อความมาว่าน่าไปมากนะ

ได้ค่ะแต่ว่าอย่าผลักดิฉันตกน้ำอย่างเดียว